ส่วนฟุตซอลสโมสรชิงแชมป์เอเชียนะครับ

ตัวแทนจากไทยเจอกับอาวาลิกจากอูสเบกิสถานครับ
ท่าเรือบุกนะครับนาทีที่สามเกมรับ

จังหวะของวัชระนะครับเจอแย่งดีบสองหนึ่งแล้วเขาก็ซัดเลยโอ้โห

ดาฟรอนโชดิเชฟนะครับ ยิงให้ขึ้นนำในช่วง ยี่สิบ นาทีแรกจากนั้นครับ
อัลบริกมาเพิ่มอีกสองลูกนะครับจากลูกโหม่งของอิลคุมยอนคาโนเยฟนะครับ
นาทียี่สิบหกแล้วก็อักบาอุสโมนอฟนาทีสามสิบ
ก่อนที่นาทีสามสิบเก้าครับชัยวัฒน์แจ่มกระจ่างจะยิงอัดมาให้กับมูฮัมหมัดอุสมันบูซาครับ
ช้าจ่อท่าเรือไล่มาหนึ่งต่อสาม
ในช่วงสามสิบสองวินาทีสุดท้ายครับ
มามีลุ้นตอนนี้ครับประตูจุดความหวังเลยแฟนก็เชียร์กันครับ
แต่สุดท้ายไล่ไม่ทันครับแพ้ไปสามต่อสี่ตกรอบแปดทีมอย่างน่าเสียดายครับ
ไปดูนักเตะโตเล็กทีมชาติไทยครับบางส่วนนะครับ
ที่รับราชการตำรวจครับเดินทางไปแข่งขันที่ต่างแดนครับ
นำโดยกฤษฎาวงแก้วจิรวัตรสอนวิเชียนเกียรติยศแลมเขตนะครับ
สุธิพรกลัดเจริญนะครับเสียในภาพนะครับ
ลงแข่งขันฟุตบอลห้าคนครับกีฬาตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่ดับเพลิง
ชิงแชมป์โลกนะครับครั้งที่สิบแปดที่ประเทศจีนนะครับ
โดยประเดิมสนามถล่มเจ้าภาพจีนไปขาดลอยเจ็ดต่อหนึ่ง
ก็หาดูยากนะครับนักฟุตซอลนั้นจะมาเล่นฟุตบอลบนสนามย่าเทียม
ก็นัดต่อไปจะได้สู่วุฒิเถื่อนกลางนะครับเดินทางมาสมทบกับทีมด้วย
หลังจากที่เล่นให้กับทางแบงค์ออฟเบรุษตกรอบแปดทีมในศึกฟุตซอลสโมสรชิงแชมป์เอเชียครับ
รายการนี้ครับจะแข่งขันกันถึง เจ็ดถึงสิบแปด สิงหาคมนะทุกสองปีนะครับ
แข่งขันกันและเป็นครั้งแรกที่จัดในเอเชียที่ตำรวจไทยส่งสิบชนิดกีฬาเข้าร่วมในการแข่งขันครับ